คุณผู้ชมพูดถึงตอนนี้เนี่ยคนที่กลายเป็นดารารักโลกนี่ก็นึกถึงคุณเปิ้ลไอรีนเหมือนกัน นะ ครับ อ้าวเหรอ ฮะ
เธอมีการออกมาโพสต์ล่าสุดที่เห็นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการเรียกร้องให้ลดการจุดประทัด
จำได้ไหมเวลาที่ไปไอ้ไข่ไปวัดไอ้ไข่เนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะการขอพรการแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีเนี่ยมันต้องขนาดนี้ไหม
นี่เธอก็ออกมาโพสต์ผ่านใน ไอ จี เนี่ยนะคะ เป็นภาพนี้เลย ควันประทัดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย แล้วก็เขียนข้อความ
คุณเปิ้ลเขียนเอาไว้ยาวเลยค่ะคุณผู้ชมเขียนเอาไว้ว่าประเทศไทยควรหยุดความเชื่อแบบนี้ได้แล้ว
ตาไข่ซึ่งเป็นเทพเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาเมือง ท่านจะปิติยินดีต่อมลพิษเสียง และควันจากการทำลายชั้นบรรยากาศแบบนี้
เพื่อสนองต่อแรงอธิษฐานของคนวันละหลายร้อยครั้งจริงหรือ
ตั้งเป็นคำถามนะคะ แล้วในโพสต์เนี่ยคุณเปิ้ลก็บอกบอกว่าควรจะบนอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ หรือว่าสร้างทานบารมีแก่คนจนคนทุกข์ยากดีกว่าไหม
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่มีฝุ่นควันพิษในอากาศลำดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว ทีนี้พอทีมข่าวของเราเห็นโพสต์ของคุณเปิ้ลไอรีนแล้วเนี่ยเราก็เลยวิดีโอคอลไปถามเธอหน่อยละกันค่ะ ครับ
คุณเปิ้ลบอกแบบนี้บอกว่าเชื่อนะ สิ่งที่โพสต์ไปเนี่ยตาไข่ที่ไปบูชาจากวัดทับไซที่จันทบุรีเนี่ยดลใจให้คุณเปิ้ลไอรีนเนี่ยเขียนแคปชั่นโพสต์ลง ไอ จี แล้วก็ตรงกับสิ่งที่คุณเปิ้ลคิดมานานแล้ว
นักข่าวของเราก็เลยถามว่าพี่เปิ้ลถามจริง การโพสต์แบบนี้พี่เปิ้ลไม่กลัวใช่ไหมกระแสจะตีกลับมา เพราะว่ามีคนเขาเชื่อนะว่าการ แก้บนไอ้ไข่เนี่ยต้องใช้ประทงประทัดอะไรเนี่ยนะฮะพี่เปิ้ลไปโพสต์แบบนี้ถ้าพี่เปิ้ลจะบอกว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมัน ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเรื่องความเชื่อเนี่ยเดี๋ยวมันก็ ใช่ อืม ค่ะ
โพสต์เดี๋ยวนั้นเลย การจุดประทัดนี่เป็นอะไรที่มลพิษเสียงด้วย มลพิษอากาศด้วย แล้วคนที่อยู่รอบข้าง
นอกจากการได้กลิ่นเหม็นแล้วเนี่ยเขายังได้ รำคาญเสียงที่มันดังขึ้น
มันคือมลพิษล้วนๆนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็เลยถามกรรมการวัดเจดี
คือนายสุภาชัยจูมฤทธิ์ก็คุยกันเนี่ยแหละว่าเอ๊ะเนี่ย
พอมีคนมาโพสต์แบบนี้เนี่ยทางกรรมการวัดมองยังไง
คือกรรมการวัดเจดีบอกว่าจริงเรื่องการจุดประทัดเนี่ยนะคะ

เมื่อก่อนเขาไม่ได้จุดกันเยอะขนาดนี้นะ

พอมีดารามามีคนมีชื่อเสียงมา

เป็นแสนนัดเป็นล้านนัดเยอะแบบนี้
เขาบอกคนธรรมดาก็จะมาแก้บนก็เป็นหมื่นแล้ว ค่ะ
โอ้โหอย่างคนถูกรางวัลหรือว่าได้โชคได้ลาบใหญ่

ใช่ค่ะทีนี้พอมีดาราทำ
คนที่เขาเห็นคนที่เขาดูก็เลยทำตาม
แต่ว่าเรื่องนี้นะชาวบ้านก็ยังไม่ได้ร้องเรียนมา

ว่าจะให้เปลี่ยนจากการจุดประทัด
เป็นเอาเงินมาถวายหรือทำบุญทางอื่นดีไหม
ซึ่งวัดก็ชี้แจงนะคะว่าวัดเนี่ยกำหนดให้จุด
มันมีช่วงเวลาไงคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
เพราะว่าวัดเองเขาก็บอกว่าไม่อยากให้รบกวนชาวบ้าน
ที่อยู่โดยรอบวัดมากจนเกินไป
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่วัดได้ชี้แจงวัดได้บอกมานะคะ